ชีวิตชาวสวนยางจากเคยมั่งมีมาถึงวันที่ยางสี่โลร้อย เนี่ยเหมือนวัน
ยางอย่างนี้ได้ประมาณ สามพันห้าร้อย บาท แต่เราไปเสียสัจจะออมทรัพย์ของหมู่บ้านก็ประมาณ ห้าพัน กว่าบาท ลูกวัวก็ลำบาก
ต้องปล้ำดิ้นรนไปเรื่อยๆอย่างอะไรอย่างของค่ายตรงนี้บอกนี่ว่าลุงปลูกปีปลูกปักเมื่อนายกว่าก็ ไม่รู้มีปอกาดับซื้อไหม เจาะลึกความจริงยางพาราไทย กับไทยรัฐนิวส์โชว์ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด มกราคมนี้